สำหรับความคืบหน้าในการจับกลุ่มโกลักเจ้าของอาบอบนวดนาตารี แล้วก็ลูกน้องคนสนิทมาดำเนินคดี
ตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวนะครับโดยยังไม่พบข้อมูลว่าทั้งคู่เดินทางออกนอกประเทศ
ขณะที่ในวันนี้ทีมสอบสวนก็ได้นำหมายสารเข้าไปค้นอาบอบนวดนาตารีเป็นครั้งที่
โดยพันธุ์ตำรวจเอกชยุทธมารยาทรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานหนึ่งระบุว่า
จากการตรวจสอบเพราะว่าอาคารดังกล่าวมีการดัดแปลงปลูกลุกล้ำนอกพื้นที่
และใช้อาคารผิดประเภทไม่ตรงตามที่ขออนุญาตไว้
ส่วนจะมีความผิดเรื่องอื่นอีกหรือไม่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
ขณะที่การติดตามตัวนายประเสริฐสุขีหรือว่าโกลักเจ้าของอาบอบนวดนาตาลี
และนายสมหมายพัดสินผู้จัดการที่ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ขณะนี้ก็ได้มอบหมายให้ชุดสืบสวนสอบสวนเร่งรัดติดตาม
โดยยังไม่มีรายงานนะครับว่าทั้งสองเดินทางหลบหนีออกนอกประเทศ
แต่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ใดยังไม่สามารถยืนยันได้
สำหรับผู้ที่มาใช้บริการค้าประเวณีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
หากพบว่ามีเจตนามาซื้อบริการอาจเข้าข่ายมีความผิดตามกฎหมาย
ซึ่งยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบพร้อมยืนยันว่าหากพบผู้ใด
มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดจะต้องถูกดำเนินคดีแน่นอน
และนอกจากอาบอบนวดนาตาลีแล้วในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง
ได้ตรวจค้นสถานบันเทิงสถานบริการ
ที่ไม่ได้รับอนุญาตและตรวจสิ่งผิดกฎหมาย
ตลอดจนการลักลอบค้าประเวณีแต่ก็ยังไม่พบความผิดเพิ่มเติมครับ